ส่วนเมื่อวานนี้นะคะคนที่เขาอยู่แถวแถวโรงพักเชียงใหม่สภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ

มีผู้หญิงคนนึงค่ะมานอนแก้ผ้า แล้วก็อยู่ข้างโรงพักเลยนะ
ไม่ได้อยู่ไกลจากโรงพักนอนแก้ผ้าข้างโรงพัก
เขาก็ถามเอ้ามาทำอย่างนี้ทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วมีเหตุผลนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณโรงพักษพเมืองเชียงใหม่
คือผู้หญิงคนนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
นอนคว่ำหน้าเปลือยท่อนล่างสวมแต่เสื้อชั้นในนอนอยู่ข้างโรงพักแบบนี้
คือคนที่มาเห็นนะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
พยายามช่วยกันเอาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้ผู้หญิงคนนี้
และจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้คุณตำรวจค่ะเอาผ้ามาคลุมให้แบบนี้นะคะ
แล้วพอไปใกล้ใกล้ มีกลิ่นเหล้าค่ะมีกลิ่นเหล้าอยู่รอบตัวเธอเนี่ยนะคะ
แล้วพอพูดคุยพยายามจะพูดคุยพูดจาเพ้อเจ้ออีก
แล้วก็ใช้มือทุบพื้นรวมถึงด่าทอสาบแช่งผู้ชายคนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงคนนี้สงบลง

พอตรวจสอบตามร่างกายดูซิมีหลักฐานอะไรไหม
ที่จะบ่งบอกว่าเป็นใครมาจากไหนที่ไหนอย่างไร
ไปเจอกระเป๋าสะพายพบบัตรประชาชนทราบอายุสี่สิบปีค่ะ
ภูมิลำเนาอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย
นอกจากนี้พบบัตรผู้ป่วยจิตเวชของโรงพยาบาลสวนปรุงด้วย
จากนั้นพอเธอเริ่มมีสติมากขึ้น
ตำรวจให้โทรติดต่อไปที่ญาติ
ปรากฏว่าเจ้าตัวพูดแต่ภาษาอังกฤษ
แล้วเมื่อสติดีแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงต่อไป
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทบัตรก็ระบุว่ามาจากสวนปรุงเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนหน้านี้มีคนขับรถสองแถวรถแดงเนี่ย
ไปเจอผู้หญิงคนนี้สภาพเมาเหล้าอยู่ริมถนนคนเดินท่าแพ
เกรงว่าเธอจะได้รับอันตรายก็เลยพามาจุดนี้มาที่โรงพัก
จุดนั้นมันอันตรายกว่าไงมาอยู่ใกล้มือตำรวจน่าจะดีกว่า
แต่พอมาถึงโรงพักถอดเสื้อออกหมดเลยค่ะแล้วก็นอนกลิ้งอยู่ข้างพื้นโรงพัก
ตำรวจก็เลยจะต้องเข้ามาตรวจสอบคือคนขับรถแดงเขาก็หวังดีเนาะ
พามาจะให้อยู่ที่โรงพักแต่ก็มานอนแก้ผ้าอยู่แบบนี้อย่างไรก็ตามนะคะ
ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะ